คุณผู้ชมครับไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ก็รักลูกของมันเหมือนกัน นะครับ ใช่ค่ะ
ไปดูความรักของแม่สุนัขครับ
มันไปออกลูกออกลูกในท่อระบายน้ำครับ
แล้วฝนมันตกฮะฝนตกแล้วน้ำขังอยู่ในท่อ

มันไปเห่าเรียกคนบอกว่าไปช่วยลูกมันหน่อย

นี่แหละนะฮะจนพี่กู้ภัยเขาต้องไปคลานไปเอาออกมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่พยายามมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำใต้ถนนของหมู่บ้านนะครับ
ในพื้นที่ตะบนสะแก้วอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
เพื่อช่วยเหลือลูกสุนัขนะครับที่มันติดอยู่ในท่อน้ำ
ออกมาทีละตัวทีละตัวจนครบหกตัวครับ
ส่วนแม่สุนัขชื่อเจ้าละออละออมันส่งเสียงเห่าอยู่ปากท่อนะครับ
เหมือนกับว่าเอาใจช่วยนะฮะนี่นะฮะ
รักไหมล่ะ โอ้กำลังอ้วนเลยนะ อย่างนี้น่ารัก ใช่
กี่ตัวนะคะพี่เบิร์ต อ๋อ หกตัว นะครับ
นี่คือมันเห่าเอาใจช่วยพี่กู้ภัยนะครับตอนที่ช่วยลูกพวกมันออกมา
พอเอาลูกสุนัขออกมาหมดแล้วแต่ละตัวมันน้าวสั่นเปลือเปื้อนโคนี่นี่ล้างแล้ว
อาบน้ำแล้วนะฮะหล่อเลยแต่ละตัวสวยเลยแต่ละตัว
ขนดำดูดินะดำเงาจ้ะ ลุงปั่น
ลุงปั่นล่อรักษาทรัพย์อายุเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของสุนัขเล่าบอกว่า
ขณะอยู่ในบ้านนะได้ยินเสียงไอ้ละออละออมันเห่าอะไรนะลูกนะ
มันร้องโหยหวนอยู่หน้าบ้านนะครับก็เป็นช่วงที่ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย
แล้วฝนก็หยุดจึงสงสัยว่าละออมันเห่าอะไร
ก็เดินออกไปนะครับไปดูเจ้าละออเนี่ยมันวิ่งนำหน้าเลย
วิ่งแจ้นนำหน้าเลยแล้วไปหยุดที่ท่อระบายน้ำ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงลูกสุนัขส่งเสียงออกมาจากท่อ
คราวนี้แหละก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับพวกมันออกมา
ปั่นเล่าบอกว่าละออเนี่ยนะมันเพิ่งจะออกลูกในท่อนี้ได้เพียงเก้าวันนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยดินมันแห้งคุณดูนะวิญญาณของความเป็นแม่นะ
ตอนดินแห้งนะมันตะกุยตะกุยดินปิดปากท่อ
เพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับลูกของมันทั้งหกตัว
แต่เมื่อวานนี้ฝนตกหนักครับน้ำมันชะดินหมดแล้วนะฮะ
แล้วก็ไปขังอยู่ในท่อละออมันก็ไปเห่าอยู่หน้าบ้านลุงปั่นเนี่ยนะครับ
เพื่อขอความช่วยเหลือส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นสัญชาติยานของแม่สุนัขเลยนะครับ
ที่มันจะหาทางให้ใครก็ตามไปช่วยลูกมันออกมาอย่างปลอดภัยแบบนี้แหละฮะ
ดีจังเลยนะครับขออนุญาตอ่าน